อีกหนึ่งคู่คู่นี้ก็ถูกจับตามองตลอด
ทำอะไรก็เป็นกระแสถูกเมาส์ถูกมอยกันไปหมดเลย
ตั้งแต่ทริปบาหลีเนี่ยที่เขาลงรูปสวีทหวานเนี่ยก็โดนไป
รูปนี้กำลังนั่งกินไอติมแบบล้านลงล้านลานะ
ก็ไม่วายมีคนเข้าไปคอมเมนต์บ้างไปแขวะบ้าง
ร้อนจนสงกรานต้องเข้าไปตอบแซ่บกันเลยทีเดียว

ที่จะจัดที่เขาใหญ่โบนันซ่าวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้
จะชวนหวานใจคุณแมทพิรณีไปวิ่งด้วยหรือเปล่า
มาฟังสงกรานเปิดใจกันจ้า
ที่สำคัญก็มาชวนคุณแจ็คไปวิ่งด้วย
เพราะว่าปีที่แล้วก็ไปวิ่งเหมือนกัน
แต่เพิ่มเติมคือความมันเพราะว่าเราก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์
จากปีแรกมาแล้วอะไรที่คนมาแล้วรู้สึกแฮปปี้แล้วรู้สึกสนุก

เดี๋ยวชวนด้วยครับเดี๋ยวชวนนะครับเขาก็สายกีฬาอยู่แล้ว

ก็โอเคครับก็ ไป เที่ยวด้วยกันอะไรอย่างนี้
รูปมันน่ารักดีก็อยากลงไว้
คุณการเข้าไปคอมเมนต์คนที่มาถามอะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับก็มีบ้างฮะก็คอมเมนต์แต่เราไม่ได้คอมเมนต์อะไรรุนแรง
คอมเมนต์ฮามากกว่าดุไหมล่ะเคยเห็นเราดุไหมล่ะ
น่าจะดุแต่ตัวจริงก็ นะเราก็ไม่เคยดุนะ
คนที่เขาแฮปปี้คนที่รักเราเราก็เราก็รู้สึกขอบคุณ พี่ไม่ดุนะ